จะได้พบกับนักข่าวสายบันเทิง
ที่จิกกัดดุเดือดเผ็ดมัน
เมาส์กันกระจาย
เห็นว่าอีกสามคนจะรีบไปทำข่าวงานเช้า

ผมก็คงวิ่งเหยาะไปโกยทองเอาดีกว่า

แต่เรื่องความแซ่บความเด็กความสวยอะ
เกินขาดชนะแน่นอนค่ะวันนี้
ถึงแม้ว่าความสวยจะน้อยนะคะ
แต่ความแซ่บของประสบการณ์พี่รับรองค่ะ

เรื่องความสามารถเนี่ยอาจจะไม่เท่าคนอื่นนะ

จะได้พบเกมสุดมันในรอบต่างดังนี้

ตามเวลาที่กำหนด หกสิบ วินาที

จะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป

สวัสดีค่ะ ขอต้อนสวัสดีครับผม

คุณผู้ชมครับวันนี้

สอดคล้องกับชีวิตของพวกเราสองคนเลย
เปรียบเสมือนกับกระบอกเสียงของสังคม
เป็นผู้มีอิทธิพลในการหล่อหลอมความคิดของเยาวชนไทย
สังคมไทยเป็นยังไงเพราะว่าบทกวีการเขียนข่าวของพวกเรานี่เอง

ผู้เข้าแข่งขันของเรามาจากสายอาชีพ นักข่าวบันเทิง

ค่ะ

ความรักของเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะ โอ้โห
ถึงความรักของเราตอนนี้ ก็เรื่อยๆค่ะ ไปได้เรื่อยๆ ไปได้เบาๆ เป็นยังไง
เราคิดว่าความรักของเราเนี่ยสะกดด้วยรอเรือหรือลอลิงจะดีกว่ากัน

อยากให้มันสะกดด้วยรอเรือเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันสะกดด้วยลอลิง
แล้วมันลักไปเนี่ยมันไม่กลับมาเลย

เดี๋ยวก่อนถามคุณปานก่อนขอถามกลับก่อนว่าตอนนี้อยู่ในสำนักไหนคะ
ไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ
เป็นนักข่าวบันเทิงมานานหรือยังครับปาน

เสน่ห์ของการเป็นนักข่าวบันเทิงคืออะไร

ข่าวแบบไหนที่แบบว่าคนชอบเสพที่สุดเลย
รักเลิกท้องใครตีกับใครใครขึ้นคอนโดใครนี่อยากรู้หมด

เอออยากรู้
นักตักคนแรกของเราในวันนี้คุณปาน
นักข่าวสาวจากไทยรัฐทีวี
ที่มาพร้อมกับความสวยใสมั่นใจสไตล์นักข่าวสาว

บอกได้คำเดียวนะครับว่าสู้ๆเขานะครับคุณปาน

ยิ่งกว่าลิง ขนาดนั้นเลย ไวกว่าลิงโซ
ซนไม่ได้ไว หยิบจับหยิบขโมยของคนอื่นเขาด้วย ใช่

ไม่ได้สิเราต้องลงความไว

ไหวแล้วไม่ไหวอันนั้นแค่แอคอาร์ตเฉย

เดินก็เดินนี่ หวานแหวว
นี่ใสๆนะใสๆ หนูสวยกว่าอยู่แล้ว
นี่ สวยกว่าอยู่แล้ว

แต่ว่า

ทยุตลอดเลยหรือเปล่า ใช่ค่ะ อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเกี่ยว
กับเป็นนักข่าวบันเทิงในกี่ปีละ ทำมา ห้า ปีจะ

ไปทางนู้น
นี่ไม่มีประเด็นเลย

ก็เอ่อคือช่วงนี้ก็ concentrate เรื่องการทำงานนะครับ
ก็มีการแบบว่าเจอเจอกันบ้าง
ตอบแทบไม่ถูกเลยนะครับพี่ภูมิแม่
และนักตักคนที่สองของเรา คุณบัว
ที่มั่นนักมั่นหนาว่าจะมาคว้าเงินแสนกลับบ้านไปให้ได้

ผู้ชายคนนั้นแหละไปชี้ โพงให้ อ๋อเหรอ เด็กก็งั้นๆแล้ว

เด็กคือเบอร์หนึ่งก็งั้นงั้น ใช่ นี่ก็เด็กนี่ก็เด็ก นี่ก็เด็ก ค่ะ อ่อนประสบการณ์ใช่ไหมเด็กกว่า เราหมดเล

แก่แต่เราแก่ประสบการณ์ไง เสเพครับ สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีค่ะ คุณเสเพ ทำไมถึงชื่อว่าเสเพ

เป็นเสเพราะว่าเสยศทหาร
เข้ากรุงเทพมามา ทำอะไรเงี้ยเขียน อ่า
ต้องเขียนคอลัมน์ มาทำ ในวงการบันเทิงเออ

งั้นก็นามปากกาว่าเสเพไปละกัน
แล้วอย่างนี้คือเขาบอกว่าชีวิตนักข่าวเนี่ย

มันต้อง standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ปะ
คนนี้โดดตึกมีข่าวตีกัน

ใช่ครับเคยเจอแบบว่าตอนสงกรานต์

ประสบอุบัติเหตุเราก็ต้องรีบไป ละดารา

มากๆแล้วเราต้องไปถามเขาแล้วเราแบบ ใจสั่นคือต้องอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยทำ ใจสั่น
แบบผู้ชายทุกคนดาราผู้ชายทุกคน ได้เลย
ทำไมยืนข้างๆพี่ดูนิ่งจังเลย
สั่นอยู่ข้างใน แน่
แน่สั่นสู้เลยสิครับคุณเสเพ
นักข่าวสายบันเทิงจากสยามดารา
แต่ชื่อนี่ก็กินขาดแล้วล่ะครับแหม่
ดูจากความมั่นใจยิ่งไม่ต้องพูดถึงล่ะครับ
ยังไงก็ขอให้วันนี้คว้าเงินแสนกลับบ้านให้ได้นะจ๊ะ
เป็นไงบ้างเบอร์หนึ่งของเรา

ไฟสตูส่องก็แบบซิลิโคนละลายแล้วอะ

เพราะแบบมืดมากเลยอะ
คุณผู้ชมครับน้องเนยครับ น้องเน

มีเป็นพิธีกรกับคู่กับพี่แจ๊คด้วย

ซ่บแล้วเราก็สวยก่อน แม่แม่แม่แม่

ข่าวสวยสายบันเทิงจากทีวีพูเตือนก่อนนะ

สวยก็งั้นๆก็แบบ เฉยๆไม่มีอะไรน่ากลัว ป้าข้อเข่าไม่ดีหรือเปล่า เฉยๆนะ

เสื่อมอะไรอย่างงี้ เสก็ดูแบบงองแงงงองแงงแบบ เออ ตุ้งติง
เราเด็กสุดเราแบบวันนี้เราชนะแน่นอน

นักข่าวบันเทิงทั้งสี่ท่านของเราแล้วนะครับ
ถึงเวลาแล้วล่ะสำหรับการแข่งขันในรอบที่

กติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง
นักตักทั้งสี่คนจะมีสิทธิ์เลือก

เพื่อลุ้นว่าใครจะได้อุปกรณ์ชนิดใด
ที่ใช้ในการตักสิ่งของปริศนาในโกเดนบาสเก็ต
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยาก
ในการตักที่แตกต่างกันออกไป

ตัวมาอย่างนี้ชัดเจนเลยเป็นนักข่าว

สายสิญจน์
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่รายการกิโลทอง

โอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าใคร

ข่าวเนี่ยออกกันดังมากเลยนะคะว่า
พี่ภูมิเขาก็มีข่าวเหมือนกันว่าแอบไปกินข้าวกับใครสักคนหนึ่ง

นี่แหละครับสิ่งของปริศนาในรอบแรกนี้

ซึ่งมีขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันออกไป

ยังไงแล้วก็ขอให้เปิดเจอของดีกันนะครับ
ถือว่าเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสายอาชีพนักข่าวบันเทิงนั่นเอง

จะมีทั้งไมโครโฟน มีเครื่องทำเสียงต่างๆ นานานั่นเอง
ว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องใช้เสียงเหมือนกัน

ประกอบไปด้วย หมวกกันน็อก หมวกไบเล่ หมวกไหมพรม หมวกคริสต์มาส หมวกลูกเสือ หมวกก่อสร้าง หมวกสาน หมวกคาวบอย และสุดท้าย หมวกแก๊ป
เกี่ยวกับหมวกนะคุณ

อาจจะเป็นเพราะว่านักข่าวของเราเป็นนักข่าวเรียกว่าภาคสนาม
ต้องออกไปตะลุยสู้แดดสู้ฝนทุกวีทุกวัน
น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ save พวกเขา

ต้องเลือกแล้วค่ะคุณปาน หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี

และหมายเลขหนึ่งที่คุณปานเลือกจะได้หมวกกันน็อกใช่หรือไม่
ขอให้สมใจหวังนะครับคุณปาน

นาไม่รู้จะ ตัก เออจะตักสะดวกหรือเปล่า มนมน

คือแต่ละคนก็จะมีเทคนิคเฉพาะทางตัวเอง ใช่

เธอ

เมื่อกี้เนี้ย item เขาออกเป็นหมวกกันน็อก

มันน่าจะแข็งๆพอจะตักได้อยู่บ้าง

หมวกไหมพรมสีขาวเนาะดูยั่วๆไป เอา

หมายเลขหนึ่งเลือกไม่ได้แล้วสองถึงเก้าหมาย
หมายเลขหก หกครับ คุณบัวเลือกหมายเลขหก

ซะเลย แต่ทว่าทีมงาน

จะเป็นอะไร หนักใจไหมได้นี่หนักใจไหม ก็หนักเหมือนกันนะคะ

ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าอาจจะต้องวิ่งเยอะ
น่อย อะไรอย่าง งี้ เอออาจจะต้องวิ่งทำรอบให้เยอะ หน่อยอาจจะต้อง
มีเลยแล้วกลับบ้านคนแรกนะ ก็

ก็ทิ้งให้อีกสองคนไป เออภาวนาให้คนที่เหลือได้
ไหมพรมไป เชฟเล่คะ จากที่เห็นเห็นอยาก

มาอยู่กับฉันเถอะ อยากได้คาวบอยปะ
หมวกคาวบอยเหรอ อันล่างสุดเลยเนี่ยนะ ใช่อันล่าง

มันดูจับถนัดไง อ๋อมัน

ปีกมันเล็กอะมัน ไม่ไม่พอดีมืออะ

แล้วค่ะคุณเสเพลหมายเลขสองถึงหมายเลขเก้า
หมายเลขไหนดี สามครับ หมายเลขสามเพราะว่า

หมายเลขสามที่คุณเสเพเลือกจะได้ของ
อะไรกันนะ เอานั่นมัน
หมวกลูกเสือที่ไม่อยากได้นี่นะ
ดีใจด้วยนะครับ เป็นไง

นะ ดีใจ เราจะแบบ ถ้าเบอร์สี่ในคริสต์มาสเป็นไง Jingle Bell เลยไหม เออ
ค่อยๆปาด ค่อยๆซับหน้าอะไรไป ชิวๆเลย

อยู่เนี่ยที่เหลือๆอยู่เนี่ย นี่กลัวครับ
ไม่ไม่อยากได้อะ น่าจะเป็นหมวกคริสต์มา

หมายเลขหนึ่งสามหกเลือกไม่ได้
แล้ว สองถึงเก้า หมายเลขไหนดี เอาเบอร์สี่ สี่ เลือก

ก็ขอให้เบอร์สี่เป็นของที่น้องเนยอยากได้
นะครับ เพียง หนึ่งสองสาม หมายเลขสี่ หมายเลขสี่โอเคอยู่ค่ะ สู้อยู่ได้อยู่ เหมือน มันก็ไม่ได้ไม่ค่อยต่างจากไอ้ที่คุณอยากได้มากเนาะ จากการ
สังเกตการณ์เนี่ย ใครน่าจะ
กลับบ้านก่อน น่าจะเป็นพี่บัว

เข่าไม่ดี วิ่งสองรอบก็น่าวิ่งไม่ไหวเลยใช่ไหม
จะเหนื่อยหอบมาก แม่ บัฟกันสุดๆเลยนะครับเรา

เลือกกันดีกว่าครับหมายเลขสอง

หมวกแก๊ป หมายเลขเจ็ดหมวกไหมพรมหมาย

สุดท้ายหมายเลขเก้าหมวกก่อสร้าง

คุณปานได้หมวกกันน็อกคุณบัวระวงได้
หมวกใบเล่ คุณเสเพได้
หมวกลูกเสือและคนสุดท้ายคุณเนยได้
หมวกสานล่ะครับ ตอนนี้ Golden

หกสิบ วินาที คนที่ทำ
กิโลทองน้อยที่สุด กลับบ้านทันทีถ้า
พร้อมกันแล้ว ตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้าน
ไปเลย
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
หมวกปีกดีกว่าหมวกปีกดีกว่า
โอ้โห โอ้ย เห็นความแตกต่างอย่าง
ชัดเจน เดี๋ยวคุณเบอร์สี่อะเนยอะ วิ่งแล้วทำ ทำไม
หน้าตัวร้ายด้วยอะ จิกจิกจิกจิก ทำหน้าตัวร้ายในละครด้วยอะ ต่างได้เป็นกอบเป็นกำ

เป็นห่วง แม้กระทั่งของปานเอง

ตักเข้าได้ค่อนข้างยากของคุณบัว

เอาก่อน เสเพเหรอคะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก เมื่อกี้ตักไปแต่

อย่างนี้ เออนึกว่ามันจะแข็งไง ของน้องเนย

ได้ค่ะโอเคเลยค่ะตอนแรกคิดว่าจะตักไม่ได้แต่แบบ พอเรา ใช่ ไปได้เยอะอยู่ไปได้เยอะอยู่

ตัวแปรสำคัญก็คือสิ่งของปริศนาเมื่อมา

จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วตอน

ท่าน ยังไม่บอกนะ
ไหร่แต่นี่คือตัวเลข ทั้งสี่ตัวครับ
ผม โอ้ หนึ่งกิโลห้าขีดหนึ่งกิโลสองขีดหนึ่งกิโลและ

จะประกาศต่อไปคือผู้เข้า

ไปคนแรก เขา
คนนั้น คือคุณ
คุณเสเพครับ ในรอบแรกนี้นะคะคุณเสเพ

สามสาวเท่านั้น ใคร

น คุณเนย
ในรอบนี้นะคุณเนยสามารถทำกิโลทองไปได้หนึ่งกิโลสองขีดค่ะ

ใช่ อันนี้ก็ตามความคาดหมายเหมือนกัน

รายชื่อต่อไปคือคนสุดท้าย

กับกิโลทองที่หนักเป็นอันดับที่สาม

คือคุณ ใครจะเป็นผู้ที่ได้เข้ารอบเป็นคนสุดท้าย

กันเลย
ตัวไป ไอเทมของเธอสีชมพูหวานแหววซึ่งส่งผลให้เธอเข้ารอบตามไป
ในรอบนี้เธอทำกิโลทองไปได้หนึ่งกิโล
ที่ต้อง bye bye โบกมือกลับบ้านกันไปเป็นคนแรก
เสียใจด้วยนะครับ